ช่วงนี้นะคุณผู้ชมอากาศเย็นแต่ว่าคนหัวร้อนเกิดขึ้นค่ะ
เป็นการทะเลาะกันบนท้องถนนเลย
เรื่องขับรถนั่นแหละค่ะหาว่าอีกฝ่ายนึงเนี่ย
มีการขับรถมาปาดมีการเปิดไฟ
ก็ทำให้คู่กรณีไม่พอใจเอาปืนเลยนะ

ตบหัวจนหัวแตกค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งตำรวจสภประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ไปตรวจสอบเหตุการณ์ทะเลาะวิวาท
แล้วใช้อาวุธปืนตบศีรษะคู่กรณีจนได้รับบาดเจ็บ
จุดตรงนี้คือบริเวณรังสิตนครนายก
ที่ตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานีนะคะ
ก็มีการประสานกันกับสายตรวจ
เจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ชีพนครรังสิตไปจุดที่เกิดเหตุ
นี่ค่ะจุดที่เกิดเหตุเนี่ยเจอนายสมเกียรติ เตชะปิติอายุห้าสิบปี
อันนี้เป็นคนเจ็บนะเห็นไหมคะที่เขาพันผ้าอยู่เนี่ยค่ะ
ซึ่งมีบาดแผลบริเวณหัวเบ้าตาตานี่เขียวบวมปูดเลย
เจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ชีพนครรังสิตก็ต้องปฐมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วก็นำคนเจ็บส่งโรงพยาบาลเห็นเลือดไหม
เสื้อสีน้ำตาลในชุ่มไปด้วยเลือด เลยนะ
ใช่ แล้วก็จากการสอบถามนายสมเกียรติคนเจ็บเนี่ยนะคะ
เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าผมเนี่ยขับรถมาจากห้างแถวย่านรังสิต
ผมก็จะกลับบ้านปกติที่คลองสี่
ตอนนั้นที่ผมขับรถอยู่บนถนนผมได้จอด
แล้วผู้ก่อเหตุเขาลงมาต่อว่าผม
หาว่าตัวนายสมเกียจเนี่ยขับรถปาดหน้าเขาแล้วก็มีการเปิดไฟ
ก็เถียงกันค่ะทะเลาะกันชกต่อยกัน
อีกฝ่ายนึงเนี่ยควักปืนออกมาไม่ได้ยิงนะ
แล้วใช้ด้ามปืนนั้นตบที่หัวของนายสมเกียรติค่ะ แล้วก็กลับมาจากฟิวเจอร์เขาหาว่าผมไปตัดหน้าเขาได้จะเปิดไฟ แล้วก็ทะเลาะกันแล้วก็ใช้อาวุธ ด้ามปืนตีตี ครับ ครับ ครับ อ๋อแต่ไม่รู้จักกันใช่ไหมครับอ๋อพี่จะมุ่งหน้าไปไหนครับ กลับบ้านแล้วครับ กลับบ้านครับ
ใช้ปืนขนาดไหนตบครับ ปืนเล็กครับปืนด้ามมือ ปืนด้ามอ๋อไม่ทราบขนาดใช่ไหมครับ เล็กพอสมควรนะ อ๋อ ครับ แต่ว่าเรา
ไปถามคนที่เขาเห็นเหตุการณ์บางช่วงบางตอนเนี่ยนะคะ
คือนายวิรัติเล่าให้ฟังบอกว่า
ผมเห็นช่วงที่ทะเลาะกันแล้วก็มีการชกต่อยกัน
แต่ผมไม่เห็นนะตอนที่เอาอาวุธปืนมาตบหัว

ปล่อยกันแล้วใช่ไหมครับอ๋อ

มีอาวุธไม่ไม่เห็น

เห็นตอนช่วงที่พี่เขาล้มไปแล้ว อ่า ครับ

กับพี่คนที่ขับรถมาบนถนนครับมาแยก
แต่ช่วงนั้นไม่เห็นอาวุธ เห็นแต่ อ่าที่คนที่พาดหัวอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างแล้ว อ๋อ กำลังต่อย นี่คนเขาเห็นเขา

แต่ไม่เห็นมีอาวุธปืนมาตบหัวของ
พี่สมเกียจด้วยแต่เบื้องต้นเนี่ยนะคะคนเจ็บเนี่ยก็คือพี่สมเกียจก็ไปแจ้งความ
ร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนสพประตูน้ำจุลาลงกร

แล้วก็ให้รับทราบข้อกล่าวหาที่สพประตูน้ำจุลาลงกรณ์เหมือนกัน

ทีนี้นักข่าวของเราพยายามไปถาม

บอกว่าฝั่งนายสมเกียจคนเจ็บเนี่ย

แต่ก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมไงว่า

ทำไมต้องอารมณ์ร้อนถึงขนาดนี้ด้วยนะคะ